เอาล่ะใครที่ยังว่างงานอยู่ฟังให้ดีแล้วกัน
เพราะว่ามีอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ
เลี้ยงนี่เลย ลูกออส ออสออสออสออส

หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเพาะฮวกกบขายนั่นเอง
ลูกออสหรือว่าลูกกบนะครับที่ชาวบ้านชาวอีสาน
เขาเรียกว่าฮวกเนี่ยถือว่าเป็นอาหารรสเลิศเลยนะครับ
ของชาวอีสานนิยมรับประทานกันมานานแล้วล่ะ

อาจารย์เชิดศักดิ์รัตนประเสริฐครูโรงเรียนน้องหานวิทยา
อำเภอน้องหาจังหวัดอุดรธานี
ก็ทำอาชีพเสริมขายกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ชาวบ้านเนี่ยนิยมไปซื้อเพื่อให้กบนั้นไปผสมพันธุ์กัน

ส่วนใหญ่นะครับจะซื้อในช่วงฤดูฝน

แต่พอหมดช่วงฝนเนี่ยนะครับ
พวกก็จะลดน้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลย
อาจารย์เชิดศักดิ์จึงคิดวิธีที่จะผลิตฮวก
ให้วางไข่นอกฤดูกาลได้นะครับ
โอ้ก็เลยใช้การแยกกบตัวผู้ตัวเมีย
ออกจากการอยู่ในบ่อที่ไม่มีน้ำก่อน

พอถึงเวลาอยากให้มันผสมพันธ์ทำไง
จับมันมารวมกันปล่อยน้ำลงไป

ปรับอากาศอารมณ์คล้ายเปิดแอร์

พอมันเย็นสบายใจแล้วมันอ๋อได้แล้วได้แล้ว
บาทหากเป็นฤดูแรงเนี่ยก็จะแพงขึ้นมานิดนึง
คือ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ
โอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีนะคุณผู้ชม

ที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นหมก
หมกลูกฮวกนี่แหละ
เขาบอกว่าเป็นรสชาติสุดยอดมาก

หลากหลายอาหารการกินที่เอามาฝากกัน